มีคนอ้างตัวเป็นพลเมืองดีบอกว่าไปเจอเด็กคนนึง
เขาถูกทำร้ายร่างกายมาถูกข่มขืนมา

แล้วก็ไปให้แท็กซี่เอาตัวเด็กคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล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

เพราะว่ามีการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วย
แต่ก็ไม่ได้มีคดีติดตัวมานะครับ
ไปฟังเสียงของทางตำรวจกันหน่อยครับ
แต่ทีเดียวเราก็เกรงใจแพทย์อะไรด้วยหรือเนี่ย
ติคนสนิทที่ไว้ใจได้ครับ น่าจะคงไม่ไกลคิดว่านะคงไม่ไกล พอดีเนื่องจากคนที่จะให้ปากคำจริงๆเนี่ย น้องน้องก็ยัง ไม่พอ ในพื้นที่กระทุ่มแบน
แต่ทีเดียวเราก็เกรงใจแพทย์ด้วยอะไรด้วยเพียงแต่บันทึกปากคำเบื้องต้นกับสห
วิชาชีพมา ได้มีการดูกล้องวงจรปิดตรงแยกหรือยัง ก็ก็ก็ไปไล่ดูเยอะๆแล้ววันนี้ก็ไล่อีก
วันนี้เพิ่งไปประชุมอะไรกลับมา
เรื่องนี้ก็ผู้บังคับบัญชาก็เร่งรัดให้ความสนใจเป็นกรณีพิเศษให้เร่งรัดติดตาม
กลุ่มผู้ต้องหา ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์แก้วเอี่ยมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรก
ก็บอกว่าจากการสืบสวนสอบสวนพบว่าผู้ต้องหามีเงินติดตัวเพียงแปดสิบบาทเท่านั้น
ก็น่าจะติดต่อคนรู้จักเพื่อช่วยเหลือให้หลบหนีแล้วก็หลบซ่อนตัว
แล้วก็เชื่อว่ายังไม่ได้หนีไปไกลยังอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนโทรศัพท์มือถือที่ตกในแท็กซี่พบว่าเป็นของแม่เด็กครับ
เพราะว่าตัวผู้ต้องหาเองไม่มีโทรศัพท์มือถือเป็นของตนเอง
ตอนนี้ก็แบ่งชุดสืบสวนเป็นสามชุดก็คือชุดตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครและตำรวจภูทรกระทุ่มแบน

เมืองต้นถูกแจ้งสี่ข้อหาครับ
คือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาเพื่ออนาจารย์
คือพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
วงเหนียวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใด
ให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
และข้อหาสุดท้ายก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุ
ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ส่วนแม่ของเด็กคุณผู้ชม ตอนนี้นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล เพราะว่าเขามีอาการป่วยเป็นโรคไต อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อ่างทอง ตอนนี้จิตใจย่ำแย่มากพอรู้ข่าวนอนร้องไห้ตลอดเวลาครับ นะหลังจากทราบข่าวลูกสาวถูกพ่อเลี้ยงลวงไปข่มขืน แล้วบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดกับครอบครัวของเธอ
แล้วสามีที่อยู่กินกันมาเก้าปี
ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาก็จะดูแลช่วยเหลือเป็นอย่างดีทุกอย่าง
ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
หลังเกิดเหตุเองเธอก็รู้สึกเหนื่อย
และไม่เข้าใจว่าทำไมสามีที่อยู่กันมาเก้าปีถึงทำแบบนี้

ซึ่งเธอยืนยันว่าจะดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุด
และวันนี้ก็จะเดินทางไปดูลูกสาวทันทีหลังจากที่ฟอกไตเสร็จนะครับ
ไปฟังเสียงของเธอกันหน่อยฮะ เหนื่อย เหนื่อยกับการกระทำเขามากอะ จะดำเนินการไงต่อ จับ
นี่ฮะแน่นอนผู้เป็นแม่จิตใจสลาย
ทั้งสามีที่อยู่กินกันมาเก้าปีก็รักนะ

แสดงว่าสามีคือพ่อเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงดูเด็กคนนี้มาตั้งแต่อายุสองขวบ

ปัจจุบันเนี่ยสิบเอ็ดปีก็แล้วก็มาทำเหตุการณ์แบบนี้
คนเป็นแม่ก็จิตใจรับไม่ได้